ที่จังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อสามวันก่อน
มีคนร้ายใส่รองเท้าแตะมาชิงทองไปนะคะ

ได้ทองรูปภัณฑ์ไปสักสิบเอ็ดบาททองคำ
นี่กล้องวงจรปิดของร้านจับภาพได้นะคะ
ผ่านไปสามวันเจ้าหน้าที่สามารถรวบคนร้ายรายนี้ได้แล้ว
เป็นน้องผู้ชายมหกเอง
รู้ไหมคะว่าน้องบอกว่าเหตุผลที่ทำลงไปเพราะอะไร ฮะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมานะคะ

ชื่อว่าร้านทองเฮงดีเยาวราชค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนหลังสารกลางอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดบันทึกภาพได้นะคะ
คนร้ายเห็นไหมสวมเสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงขายาวสีดำใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณริมถนนเยื้องกับร้านทองร้านนั้นแหละค่ะ
แล้วก็ถือมีดยาวบุกเข้าไปในร้านพร้อมกับคมครูเจ้าของร้านแล้วก็พนักงาน
ให้ส่งทองมาให้จากนั้นก็ปีนข้ามเคาน์เตอร์ไปเลยเนี่ยจังหวะนี้ปีนข้ามเคาน์เตอร์ไปนะคะ
หยิบเอาทองในตู้กระจกแล้วก็ใส่กระเป๋าเป้วิ่งหนีออกจากร้านขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
ได้ทองรูปภัณฑ์ไปทั้งสิ้นเนี่ยสิบเอ็ดบาทนะ
กระทั่งเมื่อวานนี้ตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้แล้วคนก่อเหตุชื่อว่าน้องเอนามสมมุตินะคะ
อายุ สิบเก้า ปีเป็นนักเรียนชั้นม หก เองของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นครราชสีมาพร้อมกับของกลางที่เอามาได้ด้วยนะคะ
เป็นสร้อยคอทองคำเจ็ดเส้นเสื้อผ้าที่ใส่วันก่อเหตุจับได้ที่หน้าพาร์ทเมนต์ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ทีนี้เอเนี่ยให้การยอมรับสารภาพบอกว่าลงมือก่อเหตุจริงสาเหตุเพราะติดพนันออนไลน์โดยวันที่ลงมือก่อเหตุเป็นช่วงที่กำลังจะเดินทางไปหาแม่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
แต่ว่าระหว่างที่เดินทางเนี่ยปรากฏว่าเจ้าหนี้เนี่ยโทรมาทวงหนี้พนันออนไลน์ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงตัดสินใจขี่รถตระเวนเลยค่ะตระเวนดูลาดเหลาตามร้านทองที่ไม่มีลูกกรงเหล็กกั้นไม่มีลูกกรงอลูมิเนียมกั้นแล้วก็มาเจอว่าร้านทองเฮงดีเยาวราชเนี่ยแหละค่ะอะไม่มีอะไรป้องกันเลยนะคะก็เลยตัดสินใจเข้าไปก่อเหตุหลังจากที่ได้ทองมาก็นำไปขายที่ร้านในตัวเมืองนครราชสีมาได้เงินมาทั้งหมดเนี่ย เก้าหมื่น บาทส่วนหนึ่งนำ
ไปใช้หนี้พนันออนไลน์อีกส่วนหนึ่งไปซื้อโทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ตนะคะทีนี้คุณผู้ชมระหว่างนำตัวน้องเอเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเจ้าของร้านทองคุยแล้วก็สั่งสอนน้องด้วยนะคะไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
แล้วเห็นเจวิ่งตามไหม แล้วคิดยังไงตอนนั้น เราก็เห็น
อยู่น้องคดีทุกคดีตำรวจจับได้หมดเพราะทุกวันนี้มันมันไม่มีรอดไปได้อะน้องเอาไปเสร็จ

ใช่ สิบเก้า ปีเองนะคะตำรวจก็แจ้งความข้อหาชิงทรัพย์

ไปดำเนินตามกฎหมายต่อไปนะคะ